พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชม
คือเหตุการณ์เกิดสักพักละ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเขาก็มีการจัดงานเลี้ยงกันสังสรรค์กัน
ทีนี้น้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเข้าเข้าไปในตัวบ้านก่อนไปนอนพัก

เช้าวันรุ่งขึ้นมามีคนทำมือถือหาย อ่า
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเอ๊ะวางมือถือไว้ที่ไหนนะ
แต่นี่คือวงจรปิดที่พวกเขาเห็นครับ
ลูกศรเขียวนั่นคือน้องผู้หญิงที่เข้ามานอน

ส่วนทางขวาลูกศรแดงนั่นน่ะ
เป็นน้าเขยน้าเขยของเด็กผู้หญิง

จากตอนแรกจะหาดูว่าวางมือถือไว้ที่ไหน

แล้วครอบครัวของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เอาวงจรปิดเนี่ยไปร้องเรียนกับคุณกันจอมพลัง
แสดงว่าคดีไม่คืบสิใช่ครับ
คดีไม่คืบคุณผู้ชมเหตุเกิดมาตั้งนานแล้ว

น้าเขยคนนี้ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเลยนะ
เป็นบ้านของน้องผู้หญิงที่อำเภอพนมทวนครับ
เขาจัดงานบวชกันญาติพี่น้องรวมไปถึง
ในโจซึ่งเป็นน้าเขยของน้องผู้หญิงเนี่ย

ดื่มเหล้าฉลองงานบุญกันจนดึก
น้องผู้หญิงนอนอยู่ในบ้านเข้าไปนอนก่อน

ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นครับ
จนกระทั่งตอนมาเปิดวงจรปิดดูนี่แหละ

ในโจซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นน้าเขยเนี่ย

ล่วงละเมิดน้องเขาที่นอนหมดสติไม่รู้ตัว
สามครั้งอะวนเวียนอยู่อย่างนั้น
หลังเกิดเหตุครอบครัวของน้องผู้หญิงก็ไปแจ้งความเอาผิดในโจ

โจจะเอาคลิปไปเผยแพร่ในโซเชียล
แล้วเดี๋ยวครอบครัวน้องเขาจะอับอาย
เลยติดต่อคุณกันจอมพลังให้มาช่วยเหลือครับ
ให้มาเร่งรัดคดีกับทางตำรวจหน่อย

รับทราบแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว

เตรียมจะส่งสำนวนให้อายการ

โดยตั้ง สาม ข้อหาหนักเลยคือ หนึ่ง ข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด ปี สอง กระทำอนาจารและ สาม พรากผู้เยาว์ นายโจ น้าเข

ก็ยอมรับว่าผมทำผิดจริงครับ

ในบ้านมันมืดตอนนั้นผมก็เลยมองไม่เห็น

ผมก็เสียใจนะผมก็รู้สึกผิดนะ

เพื่อจะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น
วันนี้ครับศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ก็นัดให้ไปสารเพื่อชดใช้ความผิดที่ก่อ